ดังที่จังหวัดสุโขทัยท่านไม่ได้ตั้งใจจะมาตอกย้ำความเจ็บปวดนะ
เวลาเราซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลแล้วเราโดนกินรวบ
รอบนี้เนี่ยท่านเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เก่าๆแก่ๆแล้วสุดท้าย
เอามาประดับตกแต่งวัด เฮ้ยเป็นเกร็ดเลย สวย
พับเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดประกัดอ่ามีทั้งเกล็ดประกัด
มีทั้งลายอื่นมากมายฮะมันเป็นศิลปะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อของอาจารย์
มันเป็นศิลปะวัดหนองทองฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่าญาติโยมเอามาถวาย
ดังนั้นทางวัดก็เลยทำเป็นเกร็ดต่างฮะอย่างประกัดครุฑก็มี
พญาครุฑพญานาคนางเงือกมีทุกรูปแบบสวยงามเหลือหลายจริง
กลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ฮะชาวบ้านญาติโยมเนี่ยมาถ่ายรูป
อันนี้ตรงนี้คือถ้ำเศรษฐีวัดหนองทองวัดหนองทองอยู่
หมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองสุโขทัย
พระอาจารย์หมูหรือพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโร
ท่านบอกท่านคิดเองคิดเองที่จะเอาสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่า
เอามาทำแบบนี้ทำเป็นเกล็ดปลาเกล็ดสวยงามอย่างนี้นะฮะ
เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้วัดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
และเป็นการแสดงศิลปะเชิงประยุกต์ทำเสร็จแล้วเป็นไง
โอ้โหคนชอบมากเลย คนชอบมาก เลย ชอบสวย
คือมาดูแล้วมันก็เจ็บหัวใจจี๊ด
เฮ้ยสลากกูเองของกูเองโดนกินมารอบรอบแล้ว
แต่พอดูไปดูมาเออมันมีความสวยงาม
ชื่นชมพระอาจารย์หมูเดี๋ยวฟังเสียงพระอาจารย์หมูฮะ
ค่ะ แล้ว เราเห็นลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลเนี่ยเยอะ เนื่องจากว่าพอเราทำพญานาคแล้วประสบความสำเร็จ มีโยมบริจาคลอตเตอรี่เก่ามาเยอะนะครับวัดก็เลยพัฒนา
อาจารย์ก็เลยเอารูปแบบของถ้วยชามสังคโลกของสุโขทัยคือที่เป็นรูปปลา

แปลงทำเป็นรูปประกัดนะครับ แล้วก็เอาด้านหลังของลอตเตอรี่ที่เป็นสีสีเนี่ย คือโยมบางคนซื้อลอตเตอรี่มาไม่
อะไรที่มันดูแล้วมันไม่มีค่านะแต่จริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
มันมีค่าในตัวของมันเองอยู่แล้วดังนั้นก็เลยเอามาประยุกต์แบบนี้
ญาติโยมก็ชื่นชอบนะครับใครจะมาวัดหนองทองก็จะต้องมีการ
รักษาระยะห่างตามระบบสากลของโควิด สิบเก้า ด้วยแวะไปเยี่ยมชมได้นะครับ
ใครที่มีลอตเตอรี่แล้วก็ไม่ถูกเนี่ยส่งไปได้